คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยความที่คุณน้ำแข็งบอกว่าจะหยุดยาววันจันทร์ถูกไหม
ทีนี้เนี่ยเรื่องของอุบัติเหตุระมัดระวังกันให้ดีโดยเฉพาะเรื่องของสภาพของรถด้วยเช่นเดียวกันขับรถด้วยความระมัดระวัง
ที่สำคัญเนี่ยมันมีพนักงานที่ทำงานกะดึกอยู่ในนั้นหลายร้อยชีวิต
คุณผู้ชมลองนึกภาพว่าเขาทำงานอยู่แล้วแก๊สมันระเบิดเดี๋ยวลองดูนะคะ
เหตุการณ์นี้คือภาพของพนักงานนะคะหลายคนที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
คุณผู้ชมครับพากันหนีตายออกมาจากโรงงาน

เขาเอามาใช้ผัดไส้ขนมเพราะเป็นโรงงานทำขนม
มันระเบิดตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา

ยังมีพนักงานทำงานอยู่แม้จะเป็นสี่ทุ่มครึ่งแต่เขามีกะดึก
กำลังทำงานอยู่ในโรงงานหกร้อยห้าสิบคนพนักงานตอนนั้นเนี่ย
เขากำลังผัดไส้ขนมปังกันอยู่เลยอยู่ดีดีเนี่ย
ถังก๊าซมันก็ระเบิดค่ะแล้วพนักงานที่อยู่ในนั้น
เขาบอกว่าเขาถูกแรงระเบิดอัดใส่ตัวมีบางคนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ส่วนพนักงานคนอื่นตื่นตกใจวิ่งหนีตายกันจ้าละวัน
โชคดีที่มันไม่ได้เกิดเหตุลุกไหม้ตามมานะคะ
เป็นคนไทยหนึ่งคนค่ะแรงงานต่างด้าวอีกสามคน
ส่วนใหญ่จะมีแผลผู้พองตามร่างกาย
นะคะเพราะว่าถูกประกายไฟจากถังก๊าซมันลวกใส่ตัว
แล้วอย่างที่บอกว่ามีคนบาดเจ็บสาหัสด้วย

ให้ข้อมูลไว้แบบนี้เธอเล่าทั้งน้ำตาฟังค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะหน่วยรักษาความปลอดภัยของบริษัทค่ะเขากันพื้นที่นะไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบด้านในคือเขาก็บอกว่ามันเป็นเหตุการณ์แค่แก๊สระเบิดแล้วมันก็ไม่ได้มีไฟไหม้ที่เกิดขึ้นไม่อนุญาตให้เจ้าที่เข้าไปภายในที่เกิดเหตุแล้วบอกว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลก็เลย
กับว่าเข้าไปไม่ได้อันนี้ก็แอบงงๆอยู่เหมือนกันเนอะอะสายของวันนี้ค่ะเดี๋ยวช่วงเวลาสักประมาณเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะสิบนาฬิกาเป็นต้นไปเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะของพิสูจน์หลักฐานแล้วก็อุตสาหกรรมของโรงงานจะเข้าไปตรวจสอบภายในโรงงานที่เกิดเหตุค่ะแต่ก็อย่างที่บอกว่าเขายังไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพหรือว่าบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าได้เดี๋ยวต้องรอดูว่าสาเหตุ ที่แท้จริงเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ ค่ะ อืม